เหตุการณ์ระทึกเลยตำรวจทางหลวงเนี่ย
เห็นกระบะคันนี้โอ้ โหขับหนี ฮะ
แล้วก็ต้องขับไล่ล่าตามไประยะทางหลายสิบกิโลเมตร

รถอะ

โอ้โหนี่ปาดเข้าไปโอ้ไปอย่างเร็วเลย

ล่ากระบะขาวคันนี้สี่ประตู
ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังต้องสงสัยว่าคันนั้นน่าจะมีสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่
แต่พอกระบะเนี่ยพยายามขับหนีปัดซ้ายแซงขวานะแล้วก็วิ่งวนไปฝั่งขาออกขาเข้าสลับกันไปมา
สุดท้ายจนมุมตรงหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสาม อำเภอมหาราช เหตุเกิดเมื่อวานนี้ครับตอน ห้าโมงเย็น
ตรวจค้นในกระบะเจออะไรบ้างคุณผู้ชมฮะนี่จังหวะพอมาปาดรถตำรวจมาปาดหน้าได้แล้ว
ก็ลงไปทันทีเลย แล้วก็เข้าไปตรวจค้นดูแรงงานครับที่อัดกันมาแน่นนั่นแรงงานชาวเมียนมา เก้า คน
เป็นชายหกเป็นหญิงสามคนขับอีกหนึ่งคนรวมเป็นสิบคน แรงงานทั้งเก้าเนี่ยไม่มีใบอนุญาตเข้าเมือง
ก็คือแรงงานเถื่อนนั่นเองถามว่าได้คนละเท่าไหร่เนี่ยจ่ายคนละเท่าไหร่จ่ายค่าในหน้าคนละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ
เพื่อจะเข้ามาทำงาน คนขับกระบะนี้เป็นคนไทยนะชื่อสมศักดิ์อายุสามสิบหกปี
บอกว่าที่ต้องขับหนีไกลกว่าเจ็ดสิบกิโลเมตรก็กลัวความผิดไงพี่ตำรวจ
ส่วนแรงงานทั้งหมดเนี่ยไปรับมาจากจังหวัดตากครับหลังมีคนจ้างสมศักดิ์เนี่ยให้นำแรงงานไปส่งยังจุดหมาย
แล้วก็มีรถนำทางที่จะโทรบอกเป็นระยะระยะนะแต่มาถูกตำรวจทางหลวงเนี่ยดักจับไว้ได้ซะก่อน
ส่วนรถนำทาง รถนำทางอีกคันหนึ่งหนีหายไปเลย แล้วเห็นว่าสมศักดิ์เนี่ยทำครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะ ครับ
ได้ค่าจ้างหัวละแปดร้อยบาทแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ใครเป็นคนจ้างเนี่ยไม่รู้ครับ
จากนั้นตำรวจทางหลวงส่งตัวทั้งสิบคนก็คือแรงงานเมียนมาทั้งเก้าและสมศักดิ์อีกคนหนึ่ง
ให้สภพระนครศรีอยุธยาดำเนินคดีต่อไปครับโอ้โหชื่นชมตำรวจทางหลวงอยุธยาด้วยนะฮะ
การขับขี่ท่านนี้สุดยอดเลย มาดักหน้าได้เลยครับอืม